เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนนะคะ
เรียบคลองสองปฐุมธานีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนเขาทนไม่ไหวต้องยกมือถือมาถ่าย
เพราะว่ารถเก่งคันนี้ขับสายไปสายมาจนไปชนกำแพง
แล้วคนที่เขานั่งอยู่ต้องกระโดดหลบหนีอะครับแล้วชนไม่รู้ตัวด้วยว่าตัวเองชนนะ
สุดท้ายยังโชคดีรถคันนี้ไปเสียอยู่กลางถนนก็ลากคนขับรถออกมาเมาเมาค่ะไปดูคลิปกันก่อน

ชนแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย

ขงเบ้งให้ได้ แต่ก็ฆ่าไม่ตายสุดท้ายอยู่ยี่ตายเพราะว่าความดันโล
หิตสูงอิจฉามากนะ อ๋อความดันทุรัง สูงความดันโลหิตสูง โอ้โหเฮ้ย อ่านเรื่องเลย แต่พอตายเขามัน อะไรของมันวะน่ะ
ต้นเฮ้ย เอาเอาเอาเอาเอา เฮ้ย ตอนนี้เลยอะ ตอนใจเขาพูดกับเมียเขาอย่างนี้ครับ ดูเวอร์ชัน อุ้ย
เก่านะ เขาบอกอันที่จริงเรากับขงเบ้งเนี่ย เขาเมาเขาเมาเขาจะชนคน
เขาเมาเขาชนจะชนคน
ก็รู้แล้วพี่พี่ไปเคาะให้เขาหน่อยได้ไหมเขาเมาเขาไม่รู้ตัวแล้วน่ะ
ผมมาตามเขามา พี่พี่เดี๋ยวผมขับให้พี่ลงมาก่อน
พี่ลงมาก่อนพี่พี่ลงมาพักก่อนครับ เขาว่าแถข้างทาง
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่พี่มาประคองหน่อย
โอ้โห คือจะไปชนรถที่ขับสวนมา ไปชนกำแพงกั้นริมคลอง ครับ
ซึ่งมีผู้ชายสองคนนั่งตกปลาอยู่ต้องกระโดดลงน้ำอะ อืม
แล้วมันน่ากลัวหวาดเสียวมากนะคะเกือบจะไปชนรถคันอื่น
แล้วก็สุดท้ายปลายคลิปคือเหมือนกับรถคันที่ปาดไปปาดมาเนี่ยนะ
เร่งเครื่องไม่ไปไม่รู้ไปเข้าเกียร์ว่างเอาไว้หรือยังไงก็ไม่รู้อะ
จอดเสียอยู่กลางถนนอะรถที่ตามมาแล้วถ่ายคลิปเขาก็เลยไปเรียกคนที่อยู่แถวนั้น
ครับให้มาช่วยนะคะ นี่ยังไม่มืดไม่ค่ำเลยนี่เมาขนาดนี้เลย
เที่ยงคุณภาคภูมิเที่ยงครึ่งเที่ยงครึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ไม่รู้กินข้ามวันข้ามคืนจนเมาถึงเที่ยงหรือเปล่าอะเนี่ยครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามคนที่โพสต์คลิปนะคะชื่อว่าคุณชินโชติจิตเกาะ
คุณชินโชธบอกว่าเขาหยิบมือถือมาถ่ายคลิปค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงครึ่งเมื่อวันอาทิตย์
ตัวเขากำลังจะพาคุณแม่ไปหาหมอฟันก็ขับรถไปถนนเรียบคลองสองจังหวัดปฐุมธานี
ก็เจอรถเก๋งคันนี้ ตอนแรกก็เห็นว่าขับปกตินะคะ
สักพักหนึ่งผ่านไปสักประมาณนาทีสองนาทีรถคันนี้เริ่มสายแล้ว
สายไปสายมาซ้ายขวาค่ะแล้วก็สายไปทางซ้ายชนกำแพงกั้นริมคลอง
มีผู้ชายสองคนเขานั่งตกปลาอยู่ผู้ชายสองคนนี้กระโดดลงน้ำอะ
เพื่อเอาชีวิตรอดแล้วตัวเองก็ไม่รู้นะว่าขับรถไปชนกำแพง
ก็ยังขับต่อ คนที่เขาขับตามมานะคะ
คุณชินโชธเขาบอกว่าเห็นท่าไม่ดีเอามือถือถ่ายภาพเอาไว้ดีกว่า
จะได้เป็นหลักฐานเผื่อมันเกิดอุบัติเหตุไงครับ

สภาพนั้นผมไม่ได้คุยกับคนขับอะครับคือเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วครับ
ก็คือ ได้แค่เขาเอาลงมาอย่างเดียวครับ
ไม่เหลือครับเพราะว่ามารู้ทีหลังก็คือเขาเพิ่งเลิกกะกะ
จากที่ทำงานมากะดึกแล้วก็มากินเลี้ยงต่อ
ก็หลังจากที่ผมเอารถเขา จอดนะครับ
ก็คือก็เลยฝากทางร้านกาแฟแล้วก็คนที่ดูแลให้ช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาเขา
แล้วก็จนเขาโทรเรียกเพื่อนเขามารับไปครับ
เราก็ต้องเอารถมาลากรถเขาไปต่อครับ
ถ้าวันนั้นผมไปต่อแล้วเขาไปชนคนอื่น

แต่ว่าก็นับว่าเป็นโชคดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ผมเอาเขาลงจากรถได้โดยที่ไม่ไม่เกิดการสูญเสียครับ
โอ้โห ก็ยังมีอีกหลายคนนะฮะที่มาช่วยกันในเหตุการณ์นี้นะครับ
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็มาช่วยครับ

คือคุณดวงพรหลาวิเศษนะฮะ
เธอบอกว่าตอนที่พาผู้ชายคนนี้ คนขับรถเนี่ย
พาลงมาจากรถนะคือสภาพนี้เมาไม่รู้เรื่องเลย

ตัวเองกับแฟนต้องช่วยกันเอาผ้าเย็นมาเช็ดหน้าเอาน้ำให้ดื่ม

แล้วก็ใช้โทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้นี่แหละ
โทรไปหาเพื่อนของเขาบอกให้มารับตัวด้วยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ส่วนรถนะครับ ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์หกเจ็ดคนก็ช่วยกันเข็นไปไว้ข้างทาง
ก่อนที่แฟนของคนขับรถที่เมาจะให้รถมาลากไปเมื่อสองทุ่มของวันเดียวกันนะครับ
คุณดวงพรบอกว่าโชคดีที่รถคันนี้ไปเสียอยู่ตรงจุดเกิดเหตุก่อนนะ

เพราะถ้ารถไม่เสียไม่รู้ว่าร้านกาแฟของตัวเองเนี่ยจะถูกชนจนพังยับไหม
จึงอยากฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าถ้าเมาแล้วก็อย่าขับดีกว่า
เพราะว่ามันอาจจะไม่โชคดีแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้ทุกกรณี
พี่ว่าถ้าเมาแล้วก็อย่าขับเลยเนาะเพราะว่ามันทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ
วันนั้นถ้าเกิดว่ารถไม่เสียซะก่อนก็คือว่าคือพุ่งเข้ามาที่ร้านเต็ม
จริงแล้วพี่ไม่ได้มองค่ะแต่มันเป็นความโชคดีตรงที่ว่าน้องคนที่ถ่ายคลิปอะ
เขาตะโกนบอกว่าพี่พี่ระวังเขาเมาแล้วเขาจะชนคน
พอพี่เงยหน้าขึ้นอีกทีนึงคือรถมันมันมาหาเราแล้วค่ะ
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเหมือนพี่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ก็คือควันควันรถมันขึ้นแล้วรถมันก็ดับไป
ใช่ จริงค่ะแล้วก็ รถพ่วงก็สวนมาด้วยแต่แต่ก็คือว่ามีลูกค้าไปช่วยโบก แสดงว่าเป็นโชคดี
ก็คือเขาก็ชะลอให้ไม่งั้นก็ชน
โอ้โห คุณชินโชธคนถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าพอโพสต์คลิปนี้ไปในโลกโซเชียล
มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ถามคนถ่ายคลิปถามคุณชินโชธว่า
แล้วทำไมไม่บีบแตรทำไมไม่ส่งเสียงดังคนขับรถที่เมาจะได้มีสติรู้สึกตัว
คุณชินโชธบอกว่าก็ทำทุกอย่างแล้วจริง ต่อให้บีบแตรก็คงไม่รู้สึกอะ
ขนาดชนกำแพงยังไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองขับชนกำแพงอะ
แต่เขาก็บอกเขาทำทุกวิถีทางแล้วมาเจอจังหวะที่เหมือนกับรถเสียอยู่กลางทาง
คันเร่งแล้วไม่ไปเขาก็ตะโกนไงตะโกนบอกคนแถวนั้นให้มาช่วยกันนะคะ
ทำดีที่สุดแล้ว นะฮะ ใช่